คุณผู้ชมพาไปต่อกันค่ะความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้
เมื่อคืนนี้ตอนประมาณสองทุ่มเกิดเหตุนะคะมีคนร้ายเนี่ยลอบวางระเบิดรถตำรวจสายตรวจ
ซึ่งเป็นรถตำรวจสายตรวจของที่จังหวัดปัตตานี
คือขับมาในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาส
มีทั้งชาวบ้านมีทั้งเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนเช้าวันนี้นะเจ้าหน้าที่เขาก็ลงตรวจสอบ

แล้วคุณจะลุ้นระทึกไปด้วยกับเหตุการณ์ครั้งนี้

โอ้โหคุณเห็นไหม จริงนะภาพจากกล้องวงจรปิด

แล้วก็เราจะเห็นจังหวะที่ชาวบ้าน
ขับรถผ่านไปผ่านมาตรงจุดแยกตรงนี้นะครับ
แล้วก็มีจังหวะหนึ่งคุณ
คือกลุ่มเด็กขี่รถจักรยานยนต์

ไปกันสี่ห้าคันสี่ห้าคนเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าคนร้ายน่าจะจ้องรถตำรวจครับ
ใช่ค่ะแต่ถึงจะจ้องรถตำรวจยังไง
ชาวบ้านที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตรงนั้น
ก็โดนแรงระเบิดแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ

และปราบปรามสพไม้แก่นที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยนะ
ขับมาถึงตรงจุดใต้สะพานลอย
ใกล้กับสามแยกทางไปอำเภอไม้แก่น
ที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส

คือมันฝ่าแรงระเบิดออกมาได้นะคะ

ทีนี้พอเกิดเหตุแบบนี้แล้วเนี่ย
ตำรวจสพปะลุกกาสามะเนี่ยนะคะก็เข้าตรวจสอบ

พอไปดูหน้ารถเดี๋ยวให้ดูภาพนี่นี่
เห็นไหมคะหน้ารถกระจกแตก
ตัวถังด้านซ้ายน่ะเป็นรูเลย
เพราะอะไรถูกแรงระเบิดไงเนี่ย
แล้วก็มียางล้อหลังด้านซ้ายแตกด้วยนะคะ
แล้วถามว่าเอาแล้วนอกจากนั้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่เป็นอะไรมากหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็มีได้รับบาดเจ็บนะคะ

มีชาวบ้านหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บ

มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดสามรายคุณผู้ชม

มีรถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่หนึ่งรายที่ได้รับบาดเจ็บ
คือร้อยตำรวจเอกบุญลือภูบาลกระแส
ตำรวจนายนี้เนี่ยนะคะหูอื้อแน่นหน้าอก
ก็ต้องนำตัวตำรวจส่งโรงพยาบาล

ส่วนคนเจ็บอีกสองคนเป็นชาวบ้านนะ
คือนายสะโรนอำรีหิเลาะนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังรถสายตรวจคันนี้มา

สะเก็ดระเบิดบริเวณหัวเข่าข้างซ้ายค่ะ
ทีนี้ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลบาเจาะ
ชาวบ้านอีกคนนึงคือนายอับดุลเลาะสมะอิ
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านพักอยู่ตรงจุดที่เกิดเหตุเลย
ทีนี้ก็หูอื้อสิคะเพราะว่าแรงระเบิดมันเสียงดังมาก

แรกเมื่อคืนเขากลัวไงว่าจะมีเหตุระเบิดมาอีกหรือเปล่า
เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่เขาจะไปตรวจสอบ
เขาก็ไม่กล้าไปตรวจสอบตั้งแต่เมื่อคืน
กลัวว่าคนร้ายอาจจะมีวางแผนลวงดักสังหารเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ทีนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอตอนนี้เป็นภาพเมื่อเช้าค่ะ

รวมถึงทหารพรานนาวิกโยธิน
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสดูสิ
เข้าไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ก็เห็นเลยว่ามันมีหลุมเป็นหลุมระเบิดกว้างสักประมาณสิบเซน

เศษของชิ้นส่วนรถกระจายตกอยู่ในพื้นที่

มันมีเศษของระเบิดที่เป็นถังแก๊สพิคนิคสีส้ม
แล้วคนร้ายจุดชนวนระเบิดด้วยวิทยุสื่อสาร

ไปเจอไอ้ชิ้นส่วนของวิทยุสื่อสารในจุดที่เกิดเหตุด้วย

ทางตำรวจสพปาลุกาสามะแล้วก็ทหารฝ่ายปกครอง

ไปเจอพวกเศษซากระเบิดแสวงเครื่อง
ทีนี้ค่ะคนร้ายเขาเอาพวกนี้ไปใส่เอาไว้ในถังขยะของเทศบาล
วางไว้ตรงท่อระบายน้ำนี่แหละ
แล้วเห็นเลยว่าถังขยะสีเขียวถูกอนุภาพของแรงระเบิด
กระจุยกระจายพังเสียหายเลยนะคะ

หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบว่านอกจากจุดตรงนี้

ก็มีบ้านเรือนของชาวบ้านนะคะที่ถูกแรงระเบิด

ข้าวของในบ้านนี่หลังคากระเบื้องแตกกระจกแตก
กำแพงเสียหายข้าวของในครัวแตกกระจาย
ชาวบ้านไม่ได้มีใครเป็นอะไรมาก

อับดุลเลาะที่บอกว่ามีอาการหูอื้อ

ทางร้อยตำรวจเอกบุญลือกำลังขับรถ

พอมาถึงจุดตรงใต้สะพานลอยตรงนี้

ซึ่งจริงแล้วนะคือคนร้ายจ้องรถเจ้าหน้าที่แหละ

สาเหตุเนี่ยก็น่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดีในพื้นที่
จะต้องการสร้างสถานการณ์ปั่นป่วน
แล้วก็ต้องการจะตอบโต้เจ้าหน้าที่ที่วิสามันแกนนำ
แล้วก็สมาชิกแนวร่วมเสียชีวิตห้ารายจากเหตุปะทะกัน
ที่บ้านฮูแตยือลอที่ตำบลบาเระใต้อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
อันนี้มันตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยาที่ผ่านมานะคะ

ปฏิบัติการปิดล้อมก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องด้วย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเต็มยาวเนี่ยนะครับ
โอ้โหดูสิแถวนี้มีคนผ่านไปผ่านมาเนี่ย
เด็กขี่รถจักรยานผ่านนะ
แล้วก็รถจักรยานยนต์คันนั้นก็กำลังจะออกขวาไปทางนั้นนะฮะ
แต่ว่าคนร้ายอย่างที่บอกว่าจ้องรถเจ้าหน้าที่
พอรถเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงถนนจุดนี้
ก็จุดชนวนระเบิดทันทีนะครับ
นี่ฮะคลิปเต็มที่ได้เห็นจากภาพกล้องวงจรปิดนะครับ